ตุระทึกกลางกรุงระทึกจริง
ฝ่าด่านตำรวจแถวแถวหน้าตลาดออตก.
ทั้งตำรวจเอ่ยอาสาสมัครเอ่ยพลเมืองดีช่วยกัน
ไปตามดูซิทำไมจะต้องฝ่าด่านไปนะคะ
ใช้วิธีทั้งเอารถสายตรวจขวางก็แล้ว
ตำรวจหนึ่งนายค่ะกระโดดกระโดดเกาะที่หน้ารถเลย
ไม่สิ้นฤทธิ์สุดท้ายใครเกลี้ยกล่อมจนสิ้นฤทธิ์
ไปดูภาพรวมถึงภาพเหตุการณ์ทั้งหมด

พี่ตีเบา

เขาจะชนอย่าไปอยู่ใกล้

ระวัง

นึกออกไม๊

แบตมันหมด จับใครวะ
สุดท้ายเป็นผู้หญิงนะ
เป็นผู้หญิงวุ่นวายไหมเหตุการณ์
ใช่ตามเป็นชั่วโมงนะคะตามจาก
ที่เธอฝ่ามาเนี่ยฝ่าด่านมาก็คือหน้าตลาดออตก.
ขับไปเรื่อยเลยค่ะแถวแถวแครายเนี่ยนะคะ
รถจักรยานยนต์เอาไปขวางก็ไม่อยู่ขับชนรถเขาพังเสียหายเนี่ยนะคะ
แล้วก็ขี่ต่อไปอีกสรุปสุดท้ายก็ไปจอดอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง
ถามพยานพยานเล่าแบบนี้ค่ะ
เริ่มชนตั้งแต่ห้าทุ่มแถวแยกแครายนนทบุรี
จากนั้นวิ่งเข้ามาในเขตของสนเตาปูนไปฝ่าด่านที่หน้าออตกอีก
มุ่งหน้าเข้าวิภาวดีรังสิตวกกลับมาพระรามหก
ใช้เวลาหลบหนีหนึ่งชั่วโมงจุดที่สิ้นฤทธิ์หน้าบริษัทคงอุดม
ใกล้ๆเตาปูนแมนชั่น ระหว่างนั้นค่ะระหว่างนั้นใครเกลี้ยกล่อมก็ไม่สำเร็จ
ตามก็ไม่สำเร็จเปิดไฟให้จอดก็ไม่สำเร็จ คนที่เกลี้ยกล่อมสำเร็จคือคนในพื้นที่
ไปหยุดที่ไหนล่ะเตาปูน ชัดเตาปูนก็ต้องมาค่ะ ค่ะคุณชัชวาลคง เตาปูนไง เจ้าของพื้นที่
เป็นคนออกมาให้ความช่วยเหลืออาสาเจรจาไปเกลี้ยกล่อมให้
หัวแตกเลยนะเลือดอาบเลยนะคุณชัดเตาปูนระบุว่าจากการพูดคุยนะคะ
พูดคุยกับพ่อของผู้ก่อเหตุนะคือเอาตัวเขาลงมาก็ยังพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับพ่อของผู้ก่อเหตุ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุนะคะอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
เรียนจบบัญชีจากมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา
ที่เธอขับรถมาเตาปูนแมนชั่น
น่าจะขับรถมาหาพ่อที่พักอาศัยอยู่ที่ตะปูนแมนชั่น

ส่วนสาเหตุขับรถฝ่าด่านและก่อความวุ่นวายตามท้องถนน
เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเกิดจากความเครียด
เพราะถูกโกงธุรกิจเสียหายเป็นล้านล้านเลย

ผมออกมาเห็นไอ้ผู้หญิงเขานั่งเนี่ยแล้วเลือดเขาก็เต็มหน้า
ก็เลยบอกลงไปเถอะไม่มีอะไรหรอกก็บอกเขานะครับ
ลงไปเถอะไอ้เรื่องขับรถชนกันเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้
ใช่ไหมผมบอกไงก็ลงมาเถอะทีแรกเขาก็ไม่ไม่ไม่ลงนะครับ

ก็บอกคุณชัดหรือเปล่าบอกครับ

เขามีอาการเครียดไหมคะ เครียด
เครียดฮะเครียดแล้วเขาก็โทรตามพ่อเขามา
พ่อเข้ามาปรากฏพ่อเขาอยู่ที่ตระกูลแมนชั่น

อยู่ที่ตระกูลแมนชั่นเลยพ่อก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เรียนดีนะ
จบจบบัญชีจากจากอเมริกามานี่เขาเครียดเขาถูกโกง
เขาถูกโกงไปเขาก็เครียด
ผมว่าไปไปหาหมอดีกว่า

แต่เรื่องของกฎหมายมันไม่จบเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามีเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็คือตำรวจไปกระโดดเกาะหน้ารถเบนท์
ทราบชื่อดาบตำรวจอ่อนศรีประสานทอง
พบหมู่งานจราจรสนบังซื้อนั่นแหละ

พยายามไล่สกัดยับยั้งผู้ก่อเหตุ
เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียกับผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่น

ใช้รถจักรยานยนต์ของตัวเองขวางก่อน
เกลี้ยกล่อมให้ลงมาแต่ไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง

พี่ตีออกมา
เราคิดอะไรอยู่พี่ตอนนั้นนะ

ก็คืออยากจะให้อยากจะให้เขาหยุด

บอกว่าประชาสัมพันธ์ว่าคุณแค่อันนี้เดี๋ยวคุย
ก็คือเขาเขาก็ปิดประตูไงเขาไม่คุย
ผมพยายามจะให้รถเบี่ยงเพื่อที่จะสกัดกั้นเขาไง

ผมเอามอไซค์ผมไปขวางแล้วผมจะขึ้นในกระโปรงเขาได้คลิปนั่นแหละ
มันรู้ว่าเป็นผู้หญิงตอนไหนเนี่ย
มันรู้ไอ้นี่แหละครับไอ้ช่วงจังหวะนี้นะครับ
เป็นเสียงเขาบอกมามาอะไรอย่างนู้นนี่เขาโวยวาย
เหตุการณ์นี้มีคนที่ได้รับบาดเจ็บหลายรายเหมือนกันนะคะ
นอกจากนี้มีรถเก๋งเสียหายไปสองคัน
รถจักรยานยนต์เสียหายสี่คัน
ตำรวจควบคุมตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะ
หลังจากที่เขายอมลงมาจากรถนะอย่างแรกที่ต้องทำตรวจแอลกอฮอล์หน่อย
ปรากฏว่าสูงถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ เกินกว่ากฎหมายกำหนดค่ะ

ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย

ตำรวจจะทำสำนวนส่งสารวันนี้นะคะ
และจะคัดค้านการประกันตัวด้วย

ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็พยายามหนีอยู่แล้ว
ตำรวจก็เลยคัดค้านการประกันตัวไปเลยค่ะ